คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
เหตุการณ์เกิดขึ้นแถวแถวแยกอโศกสามสิบกันยายน
ประมาณตีหนึ่งสี่สิบห้านาที
ในภาพเนี่ยนะคะจะเห็นรถเก๋งสีขาวคันหนึ่ง
ขับค่อนข้างเร็วแล้วลักษณะสงสัยพยายามจะแซงซ้าย
คืออยู่เลนซ้ายแต่เร็วมาก ไปเฉียวกับรถแท็กซี่ ครับ
แล้วก็ไปชนกับรถจักรยานยนต์ของรายเดอร์ที่อยู่ฝั่งซ้ายสุด
คุณผู้ชมค่ะหนุ่มรายเดอร์คนนี้
บาดเจ็บข้อเท้าขวาเกือบขาดเลยค่ะ
นี่ค่ะเร็วไหมคะรถเก๋งสีขาวค่ะ
อันนี้ คงจะแซงซ้าย ไปเฉียวกับแท็กซี่ก่อน
แล้วก็มีรายเดอร์เขาจอดอยู่ซ้ายสุดแบบนี้
เฉียวล้มลงไป แล้วไปเลยค่ะ
รถเก๋งสีขาวที่ชนเขาเนี่ยไปเลยไม่หยุดช่วยไม่อะไร
ขับหนีไปเร็วมากถนนเพชรบุรีนะคะ
ใกล้แยกอโศกสามสิบกันยายน
เวลาตามภาพในกล้องวงจรปิดก็ตีหนึ่งสี่สิบห้านาที
ตัวคนเจ็บที่เป็นนุ่มรายเดอร์เนี่ยค่ะอยู่โรงพยาบาลบังมด
ชื่อว่านายสมชายมาจากอายุ๕๙
เจ็บหนักโดยเฉพาะข้อเท้าขวาเป็นแผลฉีกขาดเกือบขาดนะคะ
เกือบขาดออกจากกันไปเลยเย็บหลายเข็มมาก
เราเลยส่งคุณบอมอภิวัตินักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะที่จุดเกิดเหตุ
ก็ลองไปสำรวจดูมันก็มีกล้องวงจรปิดเยอะแล้วค่ะ
ได้คุยกับภรรยาของคนเจ็บด้วยนะคะนางชัญญาอายุห้าสิบ
เขาเล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุแฟนเขาขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งอาหารตอนกลางคืน
จนตีสองโทรไปบอกว่ารถชนข้อเท้าเกือบขาดเธอตกใจมาก
นี่ค่ะคือแฟนนุ่มเธอบอกว่ารถจักรยานยนต์เสีย
ก็เลยอยู่ซ้ายสุดกำลังจะเข็นเข้าข้างทาง
รถเก๋งสีขาวเร็วมากเลยอะพุ่งชนแล้วหนีไปเลย
คือตอนนี้นอกจากข้อเท้าฝั่งขวาที่ต้องเย็บหลายเข็มมากนะคะ
ขาขวาทั้งขาเลยค่ะมันเคล็ด
มันเคล็ดไปถึงสะโพกขยับไม่ได้ ลุกนั่งไม่ได้
ต้องนอนอยู่บนเตียงอย่างเดียวเท่านั้น แล้วผู้ก่อเหตุนี้หายไปไหนคะ
ทำไมไม่มาแสดงตัวไม่มารับผิดชอบ
ข้างขวาทั้งข้าง เคล็ดขยับไม่ได้ตอนเนี้ย
คือลุกนั่งไม่ได้ต้องต้องนอนป้อนอะจ้ะ

ก็อยากให้เขาช่วยเร่งรัดให้คือเอาคนที่ชนอะ
ให้เขาออกมารับผิดชอบเราหน่อยได้ไหม ด้านน้องสาวของคนเจ็บนะคะ
ออนอนงอายุสี่สิบสี่บอกว่า ไม่ค่อยพอใจการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจด้วย
เพราะว่าไปติดตามความคืบหน้าทางคดีที่โรงพักแต่ตำรวจไม่ให้ความร่วมมือในการขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดเลย
เมื่อสามสิบกันยายนเนี่ยเธอก็บอกแล้วว่าเนี่ยขอดูได้ไหมขอดูได้ไหม
ร้อยเวรก็ไม่อยู่วันที่สามสิบ หนึ่งตุลาคมไปขอดูกล้องวงจรปิดตั้งแต่เช้าก็รออยู่หลายชั่วโมง
ไม่มีใครรับเรื่องสุดท้ายได้ภาพจากไหนรู้ไหมคะ
ไปขอภาพจากกล้องวงจรปิดจากทางกอทม
และไปเองไม่ใช่ตำรวจไปขอคือน้องสาวของคนเจ็บต้องไปขอเอง
เขาก็บอกว่าโอกาสมันจะเห็นกล้องมันยากเนอะมันมืด
หนูก็บอกว่าหนูก็เข้าใจแต่ก็คือพี่หนูเป็นเยอะ
อยากจะให้มาช่วยเพราะว่า หลายอย่างมันรวมกันอะพี่มันคือมันแย่ไปหมด
ตำรวจก็คือตำรวจสนมักกษันนะคะเป็นพื้นที่สนมักกษัน
เราไปถามตำรวจให้ด้วยนะคะตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างการไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อหาทะเบียนรถคันที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย
ครับ งั้นก็ฝากพี่ตำรวจหน่อยก็แล้วกันนะคะช่วยตามเรื่องให้ทีค่ะ อืม